ขอให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญจริงค่ะจะพาไปดูที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เป็นหนึ่งในห้าสิบสามจังหวัดที่มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่เพิ่มอีกหนึ่งราย
เป็นรายที่สองของจังหวัดสุรินทร์ในการระบาดรอบใหม่นี้นะคะเป็นชายไทยวัยหกสิบปี
มีประวัติไปเล่นการพนันในบ่อนการพนันที่พัทยาจังหวัดชนบุรี
แล้วก็กลับบ้านที่จังหวัดสุรินทร์ทีนี้มีอาการป่วยตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อ สามสิบ ธันวาคมค่ะ
ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็เลยย้ำชัดเจนว่าตอนนี้คือยังไม่ได้ล็อกดาวน์จังหวัดนะคะ
แต่ทุกคนต้องกาดไม่ตกนะคะนายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูล
ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ออกหนังสือยืนยันว่าที่จังหวัดสุรินทร์มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มอีกหนึ่งรายจริงๆ
เป็นรายที่สองแล้วของจังหวัดสุรินทร์นะคะทำให้ผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมดของจังหวัดสุรินทร์
รวมแล้วสิบเอ็ดราย ชายไทยอายุหกสิบปีค่ะ
คนนี้นะคะที่ติดโควิดสิบเก้าไทม์ไลน์เขาเป็นแบบนี้ค่ะ
เล่นการพนันที่บ่อนที่พัทยาจังหวัดชนบุรีระหว่างวันที่สิบห้าถึงยี่สิบห้าธันวาคม
เริ่มมีอาการเจ็บคอมีน้ำมูกเล็กน้อยแล้วก็ท้องอืด
ตั้งแต่สิบแปดธันวาคมแต่ซื้อยามากินเองยี่สิบห้าธันวาคม
บ่อนพัทยาปิดก็เลยกลับบ้านที่สุรินทร์ในวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม
หลังจากนั้นไอแห้งไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าในวันที่ยี่สิบแปดธันวาคม
กลับไปรอผลที่บ้านค่ะแล้วก็ได้รับการยืนยันว่าติดโควิดสิบเก้าเมื่อสามสิบธันวาคม
ก็เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะผู้ว่าก็เลยบอกว่า
ยังไม่ล็อกดาวน์แต่กาดอย่าตกนะคะดังนั้นใครที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาคร
ระยอง ชลบุรี กรุงเทพ และสถานที่เสี่ยงอื่นๆต้องรายงานตัวกับผู้นำชุมชน
ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะโรงเรียนหลายแห่งในจังหวัดสุรินทร์ประกาศหยุดเรียนหนึ่งสัปดาห์
ให้นักเรียนเรียนออนไลน์ที่บ้านแทนนะคะ โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ประกาศหยุดตั้งแต่ สี่ถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แต่ให้ครูและบุคลากรปฏิบัติราชการตามปกติ ควบคู่ไปกับการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
โรงเรียนสุรวิทยาคารโรงเรียนมัธยมชื่อดังประกาศให้เรียนออนไลน์ที่บ้านตั้งแต่ สี่ถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โรงเรียนเทศบาล หนึ่งถึงสาม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ก็ประกาศปิดเหมือนกันนะคะ